ที่นั่นครับอาสาสมัครชาวต่างชาติหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับ
ก็เข้าไปศึกษาในเรื่องการสร้างบ้านดินสไตล์ประยุกต์
ในพื้นที่บ้านคำปูจู้จังหวัดพยาว
เพื่อที่จะเป็นการนำศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไปเผยแพร่ต่อในต่างประเทศนะครับ
นางสาวสิริภากาญจนพันธ์และนางสาวทิตยาโภชนาพี่เลี้ยงอาสาสมัคร
กำลังให้คำแนะนำแก่อาสาสมัครจากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับ
ฝรั่งเศสเยอรมันญี่ปุ่นเบลเยี่ยมสหรัฐ
และอีกหลายประเทศรวมกว่าสิบคนครับ
ศึกษาเรียนรู้การสร้างบ้านดินภายในพื้นที่บ้านคำปู้จู้
ซึ่งเป็นบ้านดินสไตล์ประยุกต์หมู่หนึ่งตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
ซึ่งอาสาสมัครทุกคนนะครับก็จะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตความเป็นอยู่
ตามแนวทางศาสตร์พระราชาของในหลวงราชการที่เก้า
ที่สอนให้คนไทยนั้นดำเนินชีวิตด้วยความเรียบง่ายตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
เรามาใช้พื้นที่ที่บ้านดิน

ครูโชะเราทำในเรื่องของ The Secret Garden ค่ะ
ซึ่งใจจริงเรื่องใหญ่ของเราเลย

ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างค่ะ เพื่อ
ที่จะกระจายให้ The Secret Garden
มีพื้นที่สำหรับคนในการสื่อสารกัน
เชื่อมถึงกันในของ The Secret Garden

เราต้องการที่

เผยแพร่ความรู้ของศาสตร์พระราชา
เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย
ท่านทรงเก็บความรู้เก็บเกี่ยว

นะคะแล้วเราไม่ควรรู้เฉพาะ
ซึ่งเป็นคนไทยค่ะ สิ่งดีๆเหล่านี้
เราควรแบ่งปันกระจายไปเป็นเหมือนกัน

ยชาติค่ะ แล้วก็
ตัวแทนอาสาสมัครนะครับจาก
หรัฐอเมริกาเขาบอกว่ารู้สึกดีใจครับที่
มาศึกษาการสร้างบ้านดินสไตล์ประยุกต์เพื่อเป็น
ที่อยู่อาศัยและได้เรียนรู้ชีวิต
ความเป็นอยู่ตามศาสตร์ของในหลวงราชการที่เก้า
ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงโดยจะขอนำไป
เป็นแบบอย่างและเผยแพร่ไปยังประเทศของตัวเองอีก
ด้วยสำหรับบ้านคำปูจู้
บ้านดินสไตล์ประยุกต์เป็นบ้านของนายศักดิ์ชัย
หรือว่าครูโซะและนางชนลดาหรือว่าครู
จุ้ยนะครับสองสามีภรรยาอาชีพรับราชการ
ครูเทศบาลเมืองพยาวเป็นผู้สร้างบ้านดิน
ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เขาบอกว่ามีชื่อเสียงแล้วก็มี
ที่สนใจเนี่ยเข้าไปขอศึกษาวิธี

ซึ่งสองสามีภรรยาครับก็ยังยึด
แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่

ผสมผสานจนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่
สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดพยาวในปัจจุบันนะครับ